เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
มาตามหาร้านเป็ดพะโล้ร้านหนึ่ง
เขาบอกว่าร้านนี้เป็ดพะโล้ขายดีมาก

ชื่อว่าร้านติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ดทุกคน
ขายเป็ดพะโล้นะวันหนึ่งอะยังต่ำนะ

ขายถูกมากเริ่มต้นชามละสี่สิบบาท
แต่ยอดขายต่อวันเนี่ยวันละสองหมื่นบาท
เขามีเคล็ดลับที่เด็ดอะไรตามไปหาคำตอบข้างในกันจ้า
นี่แหละครับร้านติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ด

ตั้งอยู่ริมถนนศรีนครินที่ขึ้นชื่อทั้งเรื่องของความอร่อยและความถูก
เรียกว่าแทบจะหาไม่ได้แล้วล่ะครับ
ทุกอย่างราคาแค่สี่สิบบาทเท่านั้น
เลยทำให้ติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ดครองใจลูกค้ามายาวนานกว่าสิบหกปี
ที่นี่เนี่ยมีทั้งเป็ดปะโล้และเป็ดตุ๋น
มีให้เลือกชิมกันได้ตามใจชอบ
เคล็ดลับของเขาอยู่ที่อะไร
เราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ

มันต้องมาเท่าไหร่
เขาบอกว่าร้านแม่เนี่ยใช้เป็ดวันหนึ่งเนี่ย

เจ็ดสิบค่ะ โอ้โหช่วงพีคก็คือหกสิบเจ็ดสิบตัวอยู่เหมือนกัน
ช่วงเทศกาลอย่างตุดจีนศาสตร์จีนอย่างนี้ค่ะแม่

ตัว พันตัวอันนี้ต้องสั่งล่วงหน้านะ
ใช่สั่งล่วงหน้า แต่ว่าวันทั่วๆไปที่ทำขายอะ

ใช่ แม่ขายชามละเท่าไหร่คะ

ที่นี่มีข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยว
แล้วคือสั่งเป็ดสับเป็นจานได้ไหมแม่

เครื่องในมีอะไรบ้างอะคะมีไส้มีตับมีกลิ่นค่ะ
แล้วเครื่องในอะไรขายดีคะแม่

แล้วอย่างแบบเป็ดที่เป็นเป็ดตุ๋นอย่างนี้แม่เขาใช้ส่วนไหน

กบนใช่ค่ะใช้วันหนึ่งเท่าไหร่ก็เป็น

ตอนนี้ทุกคนเรามาเที่ยงตรง
ซึ่งร้านคนแน่นมาก
อีกนิดนึงถ้าถามเยอะแม่จะเอามีดสับแล้วนะคะ

จริงตอนกลางวันแม่จะขายตรงนี้ถูกไหม

ก็คือบ่ายสามโมงถึงเที่ยงคืน

คำถามนะแม่นอนตอนไหน

ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะสิบหกปีแล้วค่ะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตบุกเข้าหลังครัว
ไปดูวิธีการทำเป็ดพะโล้

ตอนนี้ก็ได้เวลาล้วงเคล็ดลับการ
ต้มเป็ดพะโล้ของร้านติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ซึ่งวัตถุดิบและวิธีการทำจะเป็นยังไงบ้างนั้น

เราตามน้องใบตองบุกหลังบ้านไปดูกันเลยครับ

ก็คือต้มน้ำใช่ไหมพ่อ โอเคมาเลย เริ่มจากใส่อะไรคะ ใช่
อันดับแรกนะคะ โป๊ยกั๊ก โป๊ยกั๊กอันนี้จวงเจียว อ่า

ห้าตัว สิบถึงสิบห้าตัวโอเคตามด้วย

สาวเอาแต่ดอกซอสขาวสองขวดซอสดำหนึ่งขวด
ซอสดำหนึ่งขวดไม่แน่ใจว่าอะไรบ้าง
เทไปเลยพร้อมกัน ใส่ได้เลย น้องลงไปเลยนะ นี้เหรอพ่อ
ต้มนานแค่ไหน ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง
ซึ่งพอเป็ดสุกได้ที่แล้วก็จะเอาขึ้นมาผึ่งให้เสด็จน้ำ
ก็พร้อมเอาไปสับขายที่หน้าร้านได้แล้วล่ะครับ
แต่ทีเด็ดของร้านยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะยังมีเป็ดตุ๋น
ซึ่งก็จะใช้น้ำพะโลที่ได้จากการต้มเป็ดนี่แหละครับมาทำต่อ
โดยจะเพิ่มเครื่องปรุงให้เข้มข้นขึ้นไปอีกประกอบด้วยผงชูรสผงปรุงรส
สามเกลอน้ำตาลปี๊บซอสปรุงรสเห็ดหอมและน้ำมันหอย
แล้วก็ทำการตุ๋นไว้อีกหนึ่งชั่วโมงก็จะได้เป็ดตุ๋นเนื้อนิ่มกลิ่นหอมฉุย
ให้ได้ชิมกันแล้วล่ะครับนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้ลูกค้าติดใจกันเป็นพิเศษ
นั่นก็คือน้ำราดเป็ดสับ
ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงให้พี่ติ๋มช่วยบอกหน่อยครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวถามวัตถุดิบก่อนนะแม่เนาะ ค่ะ น้ำอัน

ใช่ค่ะ โอเคอ้าวลุยเลย

ครับ ต่อด้วย สามเกลอค่ะ สามเกลอ
น้ำมาหน่อยก็ลงไป ครับอันนี้

อันนี้เป็นผงปรุงรส
คือต้องให้มันเดือดก่อนค่อยใส่แป้งมันนะทุกคนทิ้งไว้ให้เดือดนะคุณผู้ชม
และหลังจากนี้ก็ได้เวลาไปชิมกันแล้วค่ะ
ได้รู้เคล็ดลับกันไปสักขนาดนี้ก็ได้เวลาที่จะมาพิสูจน์ความอร่อยกันแล้ว
แต่ครั้นจะให้น้องใบตองชิมคนเดียวก็คงจะเหงาหน้าดู
เป็ดพะโลและเมนูอื่นของพี่ติ๋มจะเด็ดขนาดไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แต่งตัวให้รู้ว่ามาจากลอนดอนนะฮะ
ร้อนมากแล้วจะบอกว่าพี่อันเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อันนี้เป็นน้ำพะโล้เป็ดพะโล้ทุกคนส่วนอันนี้เป็นเป็ดตุ๋น
เป็ดตุ๋นที่บอกก็คือจะเป็นตัวปีกบนเป็ดอะค่ะ อ่าสดชื่นไหม?
โอเคมากจริงนะแค่ชิมน้ำซุปก็รู้เรื่องแล้ว อ่าว่าแบบรอดไม่รอด ใช่ไหม
เส้นบะหมี่เขาเป็นแบบเขาเรียกบะหมี่เป๊ะค่ะ พี่ไม่เคยรู้เลยแต่พี่จะเรียกว่า
บะหมี่เส้นแบน ใช่ไหมหลายๆคนจะเรียกบะหมี่แบน อืม เส้นบะหมี่อร่อย
มาก มันเข้าก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะ ที่สุดแล้ว มันหอมพะโล้อะ
จะบอกว่าน้ำพะโลที่เนี้ยไม่ติดหวาน อืมใช่จริงจริงจริงจริงจริง
มีความเค็มนิดนิด แล้วถ้าใครชอบก็มาค่อยมาปรุงเอง ใช่
แล้วเนื้อเนื้อกับหนังนี่คือร่อนเลยนะ ใช่ เป็ดเนี่ยถ้าทำไม่ดีจะมีกลิ่น
สาบใช่ไหมเช่นเดียวกันเลือดก็เหมือนกันนี่ไม่มีเลยนะครับ
กับอันนี้ตัดเลี่ยน เชื่อไหมว่าพี่สามารถกินได้ทุกวันเลยนะเมนูเนี้ย
เตี๋ยวเป็ดใช่ไหม มาลองเมนูแห้งหน่อยไหม อืมเป็นเล็กแห้ง ถูกต้องกินได้ทุกวัน
อืดเลยอะเส้นเหนียวกำลังดีอะ แล้วมันใส่แบบซีอิ๊วดำอะ
มันก็จะหอมหอมซีอิ๊วนิดนึงแล้วมันเข้ากับเป็ดพะโล้อะข้ามมา
ที่อะไร หนูเป็นคนที่ชอบกินข้างใน
มันกรุบอะเขาลวกมาพอดีมันไม่ได้เหนียวมากแต่ว่ามันต้องเคี้ยวนะ
ปีกเป็ดนี่คือร่อนไหมคะ?

ไม่ต้องอะไรเลยแค่แค่ดูดแล้วใช้ลิ้นคลึงคุณก็ฟินแล้ว
อุ้ยกลิ่นกลิ่นนุ่มมาก มันจะหวานนิดนิดเหมือนน้ำพะโล้

โอเคเดี๋ยวกินต่อก่อน
แม่ชิมกันจริงกันจังขนาดนี้ก็การันตีได้เลยนะครับว่าอร่อยยืนหนึ่งจริง
แต่ใครจะเชื่อล่ะครับว่าก่อนที่ร้านติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ดจะกลายมาเป็นร้านเด็ดขายดีแบบขึ้นหิ้งแบบนี้
ก็เคยผ่านอุปสรรคมาไม่ใช่น้อยเพราะคุณพ่อของพี่ติ๋มเคยสร้างหนี้เอาไว้มากมายท่วมหัว
เรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไงให้พี่ติ๋มช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือตอนนั้นแกสร้างหนี้เยอะ มีแต่เล่นการพนันเล่นหวยทุกอย่าง
ผู้หญิงพนันหวยเหล้า

ขออนุญาตถามนิดนึงคุณพ่อติดเหล้าหนักขนาดไหนคะ

ถ้าไม่มีก็ทุบตีเดี๋ยวใช่เอาของที่บ้านเฟี่ยงทุกอย่าง

ร้อยละยี่สิบ ขออนุญาตถามถึงแล้วทางฝั่งคุณแม่ล่ะ
แม่แกโรคประจำตัวอยู่แล้ว

แล้วก็เส้นกระดูกทับ

แต่ต้องกินยาตลอดชีวิต

หนี้ก็ต้องใช้

เคยคิดฆ่าตัวตายเหมือนกัน

เคยถือโทษโกรธเขาสักนิดไหม?
โกรธไหมถามว่าลูกทุกคนโกรธไหม
ก็มีบ้างแหละแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ก็คือพ่อแม่
มีใครเคยรู้ไหมว่าสิ่งนี้เคยเกิด

จ่ายหนี้วันเท่าไหร่คะตอนนั้นจำได้ไหม
ตอนนั้นตกเดือนหนึ่งเกือบสี่พัน

หนี้สินที่มีอยู่

ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว แกก็ร้องไห้ ก็ คือไม่มี อะไรติดค้างที่อยากจะบอกแล้วเหมือนเราได้ ทำทุกอย่าง ให้เขา เต็มความสามารถของลูกคนหนึ่ง แล้ว แล้วแกก็ไป ใช่ติดค้างบอกแล้ว ใช่ ทุกอย่างให้เขา ไป ใช่ใช่ค่ะ ใช่

ที่ทำให้ชีวิตเรามาถึงวันนี้ ใช่ค่ะใช่

อยู่แล้วเหรอ แล้วใช่ขายอยู่ที่อายุทยา
เดี๋ยวหนูเชิญพ่ออันมาพูดคุยด้วยเลยดีกว่าเนาะ

รู้จักกันยังไงจากน้องสาวแล้วคุยกันไง จากน้องสาว

ใช่ค่ะมีแล้วมีอยู่แล้วแต่เขาเลิกกันไปแล้ว

จากที่ผมย้ายมาจากอายุทยามาขายที่สมุทรประการเนี่ย

ช่วยดูขายก๋วยเตี๋ยวตอนนั้นคือคุยกับแกถ้าจะจีบเรามีหนี้นะแกก็บอกว่าไม่เป็นไร

ใช่ช่วยกันไปเพราะว่าเราสองคนเริ่มจากศูนย์มาเลยตอนแรกเป็นเพลิงเล็กพอโดน
เขาไล่ที่แล้วก็ขยับมาเรื่อยๆมาที่ตรง

เปลี่ยนเลยก็คือเราก็ไม่รู้หรอก

พอเรามาอยู่ได้สักปีสองปีอย่างนี้
เด็กอะหรือว่าคนในร้านอย่างเงี้ย
มาเจอของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ

วิ่งเล่น แล้วเมื่อกี้ ขอไปอยู่บ้านด้วยได้ไหมอะไรประมาณ

คนอื่นเห็นเราเห็นไหม

ในส่วนตัวผมผมก็ไม่แน่ใจเนี่ย
แต่เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านบนเนี่ย

อยู่ข้างบนข้างบนหอคอยนี่แหละ
เคยอธิษฐานหรือเคยตั้งใจขออะไรแล้วมันแบบ

บ่ายสองโมงเนี่ยเจ็ดสิบให้หมด
เป็ดเจ็ดสิบตัวเนี่ยขอให้ขายหมดนะ

แล้วก็บอกเขา แล้วแม่ก็ต้องไหว้อย่างนี้ทุกวันไหม บอกเขา ไม่
ไม่ทุกวันเราเฉพาะวันพระ

เดี๋ยวจะซื้อรถให้ก็ได้จริง
แล้วรถที่ซื้อคือ เดี๋ยว เฟอร์รารี่ไปคันหนึ่ง
พ่อบอกว่าตอนนั้นพอขอแล้วเอารถของเล่นไปถวาย

พอ ลงมาข้างล่างพักของเสร็จ
รถอยู่ข้างบนอย่างนี้แต่ลงมาข้างล่าง

วืดวืดวืดอย่างเงี้ยเหรอ ใช่

ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องความเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ร้านมาถึงวันนี้ได้ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่ออย่างเดียวความขยัน
ความอดทนแล้วก็การไม่หยุดนิ่งพัฒนาปรับสูตรไปเรื่อย
แม่ใช้เวลานานแค่ไหนในการที่จะใช้หนี้หลักเจ็ดแสนเนี่ย

สุดยอดเลยอะมัน มันเหมือนฝันเหมือนกันนะ
จากวันที่เรามืด แปดด้านจนถึงขั้นว่าจะไม่อยู่แล้ว ใช่ ไม่อยู่ใช่
คือต้องขอบใจเขา ทุกอย่างที่มีถ้าไม่มีเขาก็เราก็ไม่มีวันนี้
เก้งสามารถที่จะดึงเราขึ้นมาได้ เราก็ไม่มีเหมือนกัน มีหนี้มีสินเหมือนกัน
คือสู้กันมาสู้กันมาตลอด
น่ารักมากคือช่วยกันจับมือกันประคับประคองจนทุกวันนี้เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ
แม่ฝากร้านหน่อยค่ะอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
สมุทรปราการก่อนถึงโรงพยาบาลเปาโลเราเปิดหกโมง เช้าถึงบ่ายสามโมง แล้วก็บ่ายสามโมงถึงเที่ยงคืน ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ติ๋มมากนะคะ